ส่วนที่อำเภอเนินมะปรางนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวสำคัญ
คือตอนเย็นนะมันจะมีถ้ำไงเนินมะปรางถ้ำเขาจะสวย
และในถ้ำมันจะมีค้างคาวช่วงเย็นเขาจะไปยืนรอ
ดูค้างคาวบินออกมาถามว่านักท่องเที่ยวกลัวไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสไงว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
ที่มาจากอู่ฮั่นน่ะมันมาจากค้างคาว ต้นกำเนิดมาจากค้างคาว
เออนักท่องเที่ยวไม่หวั่นค่ะความสวยไม่ได้ทำให้เราท้อใจ
ที่จะไปดูความสวยงามเนี่ยค่ะมันบินออกไปเป็น แผง สวย นะ
นี่โอ้เยอะมากนักท่องเที่ยวเลยบอกว่าไม่หวั่นแม้วันมามาก
มามากนี่หมายถึงค้างคาวมามาก นะ ไม่ใช่ นักท่องเที่ยวมามากนะคะ ใช่ ค่ะมากันเป็นฝูงแบบเนี้ย
เนี่ยบินออกมาแบบนี้เขาบอกไปดูได้ไม่มีปัญหาเนี่ยนะคะ
จุดนี้คือตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
คือช่วงกลางวันเนี่ยนะเขาก็จะเข้าไปดูภูเขาหินปูน
ซึ่งมันสวยงามสลับซับซ้อนตอนเย็นเย็นก็มายืนรอข้างนอกถ้ำ
เพื่อที่จะมาดูค้างคาวมันบินออกไปเป็นฝูง
นักท่องเที่ยวบอกว่าก่อนหน้านี้ก็รู้แหละว่ามันมีข่าวนะคะ
เกี่ยวกับสาเหตุการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนามันมาจากค้างคาว
แต่เขาบอกว่ามันสวยอะก็ต้องมาดูอะแล้วก็มั่นใจด้วยว่า
มันปลอดภัยไม่น่าจะมีปัญหาเนี่ยนะคะถามว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
มันเกี่ยวข้องกับไวรัสโคโรนาหรือเปล่าเราต้องไปถามผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
นายธรรมรัฐเพชรชรีเป็นสาธารณสุขอำเภอเนินมะปรางบอกว่า
ค้างคาวในพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เนินมะปรางเนี่ย
เป็นค้างคาวหน้าย่นตัวเล็กมันคนละสายพันธุ์กัน
ค้างคาวในประเทศจีนที่เมืองอูฮันที่เป็นต้นต่อของไวรัสโคโรนา
แต่อย่างไรก็ตามทางอำเภอประชาสัมพันธ์นะคะทำความเข้าใจ
กับเชื้อไวรัสโคโรนาให้ประชาชนเฝ้าระวังไม่ได้หมายความว่า
ค้างคาวที่นี่มันไม่เกี่ยวข้องคุณไม่ต้องระวังตัวไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ไหนก็ต้องระมัดระวังตัวงดสัมผัสหรือใกล้ชิดกับค้างคาว
เหมือนคุณบอกกินร้อนช้อนกลางล้างมือ อัน นี้สำคัญ เออ กินร้อนๆช้อนกลาง
ล้างมือนี่ท่องไว้เลยนะคะแล้วล้างมือเนี่ยล้างมืออย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องล้างแล้วก็ถูถูถูให้สะอาดนะ เอาแรงๆเอาแรงๆเนี่ยนะคะ
เอาทำความสะอาดร่างกายแล้วก็บ้านเรือนสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าที่เนินมะปรางค่ะไหนไหนค้างคาวเยอะใช่ไหม
เขาจะทำความสะอาดพื้นที่ทั้งอำเภอเลยเพราะว่าหลายคนไง
กำลังตัดสินใจเอ๊ะสุดสัปดาห์นี้มีเวลา สองสาม วัน
ไปเที่ยวเนินมะปรางดีไหมแต่ก็ยังกลัวไงมันมีค้างข่าว
คนที่มาเที่ยวจะได้มั่นใจ ใช่นะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ว่าจะได้ไม่มีเชื้อโรคนะคะ